ฟาดเคราะห์แบบเคราะห์ใหญ่ด้วยนะคะ

ขโมยขึ้นบ้านคุณขาไม่ได้โดนธรรมดา
หมดไปกว่าห้าแสนบาทเลยทีเดียวค่ะเออ
บอกว่าฟาดเคราะห์ชุดใหญ่เลยนะคะ
เพราะว่าโดนโจรเนี่ยขโมยของค่ะ
เมื่อช่วงกลางดึกของคืนวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมานี่เอง
ซึ่งเป็นช่วงที่ทุกคนในบ้านทั้งคุณป๊อปเองรวมไปถึงคุณแม่
เดินทางไปร่วมงานบวชของเพื่อนสนิทที่ต่างจังหวัดไปแค่คืนเดียวคุณ
มูลค่าความเสียหายอย่างที่บอกเลยว่าครั้งนี้กว่า ห้าแสน บาท
ตัวตัวเดียวก็ปาดเหงื่อแล้วนะนี่๓ตัว

แถมยังมีเป็นทองคำของคุณแม่คุณพ่ออีกด้วยนะจ๊ะ
ก็ตั้งใจสะสมมาเป็นเวลานานนั่นเองค่ะ
ถูกขโมยหายเกลี้ยงไปกับตาเลยค่ะ
กล้องวงจรปิดมันก็เอาไปด้วยนะครับ
ค่าเสียหายทั้งหมดคือตอนนี้คิดคร่าวอยู่ประมาณห้าแสน

อะไรบ้างสำคัญ สำคัญเนี่ย

ซึ่งแม่ทำงานเก็บตั้งแต่ตอนที่เขายังไม่ค่อยมีเงินอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็เป็นทองของพ่อที่พ่อซื้อให้
หายไปสามตัวของมันก็หาซื้อใหม่ได้นะครับ
แต่ว่าเราก็กลัวที่แม่จะโดนทำร้าย
สมมุติมันเข้ามาเมื่อวานแล้วมันแล้วมันทะลุเข้าไป
แล้วแม่ไม่ได้ไปด้วยแล้วแม่อยู่เนี่ยเราก็กลัวจะโดนทำร้าย

รองผู้กำกับการสอบสวนสนหัวหมากค่ะ
เพื่อให้ปากคำถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบละเอียดละเอียดเลย
ฝ่ายสืบสวนก็ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิดโดยรอบ

เพราะพี่ป๊อปบอกว่ากล้องวงจรปิดโจรมันยังเอาไปเลย

รวมทั้งตรวจสอบบุคคลที่เคยมีประวัติก่อเหตุในลักษณะดังกล่าวในพื้นที่
เพื่อนำมาตรวจสอบลายนิ้วมือว่าตรงกับลายนิ้วมือแฝงที่ตรวจสอบพบได้หรือไม่นั่นเองค่ะ
แต่เห็นบอกมาว่าไม่ได้โดนแค่บ้านป๊อปปองกูลบ้านเดียวนะ
แถวระแวกนั้นเนี่ยโดนกันเป็นแถบเลย
ขอให้จับให้ได้แล้วกันเพราะว่าแบบนี้แหมมันอุกอาจเกินไปนะ

คือพี่ป๊อปเองเขาก็กังวลนะในเรื่องของทรัพย์สินที่หายไป
แต่ว่าเขาบอกว่ากังวลยิ่งกว่าคือคุณภรรยา
คุณภรรยากลัวว่าจะรู้ราคากล้อง

แต่ที่สำคัญอย่างที่เชอรี่บอกนั่นแหละเขาเป็นห่วงคุณแม่

ทำร้ายร่างกายคุณแม่ขึ้นมาจะทำอย่างไร
แต่อย่างนี้แหละผู้ชายเวลาซื้อของชอบบอกไม่หมด
บอกว่าซื้อมานะ ไม่งั้นจะโดนผู้หญิงบ่น

แต่พอมารู้มูลค่าแบบนี้แล้วก็นะ
ไม่รู้ว่าตอนนี้พี่ป๊อปจะโดนอะไรบ้างเหมือนกันค่ะ